ตลอดข่าววันนี้จะสร้างสัมผัสใหม่แห่งการนอนให้กับคุณผู้ชม
โดยการพาไปเลือกหมอนข้างกายในสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร
ไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครอยากเหมือน
ที่ผ่านมาเราก็คงได้เห็นหมอนดีไซน์แปลกและเก๋ไก่กันมาบ้างแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นหมอนสายอาหารไทยเช่นหมอนแกงเขียวหวานหมอนผัดไทย
หมอนต้มยำกุ้ง หมอนปลาทู ปลาเค็ม ปลาสลิด
ต่อกันที่หมอนสายอาหารญี่ปุ่น เช่น หมอนโอโทโร่ หมอนซูชิแซลมอน
หรือจะเป็นหมอนสายผลไม้อย่างหมอนทุเรียนเป็นต้น
ที่บอกไปทั้งหมดนี้ยังไม่พอ
หมอนในยุคปัจจุบันไอเดียมันต้องแปลกแหวกแนวและเกินความคาดหมายขึ้นไปอีกค่ะ
และเฟซบุ๊คแฟนเพจสุดฮอตอย่างหมอนเฮีย
จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลย
เริ่มกันที่หมอนสายสัตว์หมอนเฮียและผองเพื่อน
หมอนสายสัตว์เสมือนจริงที่ขนกันมาให้เลือกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นน้องเฮีย น้องมังกรดำ
น้องเห่าช้าง น้องตะกรวด น้องแลนดอน และน้องตุ๊ตู่
นอกจากนี้ยังมีหมอนซากเฮียอีกด้วย
นอกจากน้องเฮียแล้วสัตว์อื่นก็มีด้วย
ไม่ว่าจะเป็นหมอนเห็บหมา หมอนหนอน หมอนกิ้งกือ และหมอนคางคก
ใครชอบแบบไหนก็จัดไปจ้าน่ารักทุกตัว
ต่อกันที่หมอนสายแปลกแบบนี้ก็มีด้วย
เรียกได้ว่าเป็นหมอนที่เกิดจากไอเดียแสนแปลกและแหวกแนวขั้นสุด
ใครที่ชอบความแตกต่างขอแนะนำเลยค่ะ
เริ่มกันที่หมอนพญาติใบไม้ในตับ

โอ้โหแค่เห็นรายชื่อแล้วก็รู้สึกเสียวท้องแวบยังไงก็ไม่รู้ล่ะค่ะ
ต่อกันที่หมอนสายพื้นผิว
เรื่องของพื้นผิวที่ไม่สมบูรณ์หรือไม่สวยงาม
เชื่อว่าหลายคนก็ไม่อยากจะเปิดเผยหรือให้ใครพบเห็น
แต่สิ่งเหล่านั้นได้มาปรากฏบนหมอนจ้า
นี่เลยหมอนสิวและหมอนส้นเท้าแตก
อะใครที่กำลังเจ็บปวดกับสิ่งเหล่านี้
เมื่อเห็นบ่อยบนเตียงก็คงจะชินไปเอง
จริงไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ปิดท้ายกันที่หมอนสายหลอนชวนขนลุก
เรียกได้ว่าฮือฮาสุดเมื่อเจ้าของแบรนด์ผุดไอเดียนี้ขึ้น
เพื่อเอาใจคนที่ชอบความหลอน
ด้วยการจัดทั้งผีไทยและผีเทศ
มาเอาใจกันแบบจัดเต็ม
อย่างหมอนผีกระสือผีไทยสุดร้อนที่เรารู้จักกันอย่างดี
หมอนฮันตูโพคอง หมอนข้างห่อศพผีสุดสยอง
จากประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย
รวมถึงหมอนผีญี่ปุ่นอย่างคุจิซาเกะโอนนะผีสาวปากฉีกด้วย
ใครอยากจะสั่งไปนอนกอดก็จัดไปเลยจ้า
คุณพระใครจะนอนก็นอนค่ะ
ดิฉันไม่นอนนะคะ